กลับมาที่บ้านคือบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าปากซอยเป็นร้านอาหาร
ในซอยเนี่ยมีบ้านเขาอยู่ แล้วเรื่องนี้มันหลายพีคเหลือเกินพีคแรก ครับ
บางวันเนี่ยนะฟังเพลงจากร้านอาหารยาวถึงหกโมงเช้า

ตื่นเช้ามาปั๊บต้องมาล้างฉี่ตรงกำแพงหน้าบ้าน
เพราะว่ามีคนมาฉี่ตรงกำแพงหน้าบ้านเขา

พี่เบิร์ดคิดดูสิแล้วยังไม่พอ
เป็นแบบนี้มาห้าหกปีแล้วจ้า
ดมฉี่มาลาทอนกันแบบนี้ห้าหกปีแล้วจ้า
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดเห็นเลย
พี่เบิร์ตหรือว่าเขาทำอย่างอื่นนะคะ
เขามาตรงนี้ไอ้อากับกิริยาที่เราเห็นไอ้ดำ
เขาน่าจะมาทำอย่างอื่นนอกเหนือจากฉี่ได้ไหม
คุณผู้ชมช่วยน้ำแข็งคิดหน่อยแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยค่ะ
เนี่ยเป็นลูกค้าของร้าน
ร้านจริงอยู่ปากซอยนะริมถนนพหนโยธิน

แต่บ้านของพี่ผู้หญิงคนนี้เขาอยู่ในซอย
เลยเอาหลักฐานจากกล้องวงจรปิดเนี่ยโพสต์ไปในเฟซบุ๊กของเมืองตาก

ว่าเฮ้ยปัญหาแบบนี้ฉันเจอมาห้าหกปีแล้วนะ
นักข่าวของเราค่ะลงไปดมค่ะ
ดมเลยค่ะว่ามีกลิ่นฉี่จริงหรือเปล่า

พี่เขาบอกว่าน้องมาเนี่ยพี่ก็ล้างทำความสะอาดแล้ว

ว่าพี่เดือดร้อนหลายอย่างเหลือเกินอย่างแรก
เสียงดังคือมันดังถึงหกโมงเช้าในบางวัน
และไอ้ที่วงให้ดูน่ะกลิ่น
กลิ่นฉี่เออยังมีอะไรพวกแบบหนูมันก็มา
แมลงสาปมันก็มาด้วยอะค่ะ

ลูกค้าที่ไปกินอาหารร้านหน้าปากซอย
ร้านเขาก็มีห้องน้ำนี่ทำไมคุณลูกค้าคะคุณลูกค้า

เออไม่เข้าห้องน้ำแล้วเป็นอะไรมากไหม
ต้องมาฉี่หน้าบ้านพี่เนี่ยฟังเสียงหน่อยค่ะ

โอ้โห เวลาฉี่คนที่สูบบุหรี่หรือกินเหล้าเนี่ยมันเหม็นนะ

ประมาณห้าปีห้าหกปีแล้ว
ปีกับการที่ใครก็ไม่รู้มาเยี่ยวหน้าบ้าน
ปีที่พี่ต้องทนแล้วพี่ก็หัวเราะแห้ง

ตื่นเช้ามาน้องเอ้ยพี่ก็ต้องล้างฉี่
ฉี่ของใครก็ไม่รู้มาปล่อยเอาไว้แบบนี้ค่ะ

แล้วก็ทางเจ้าของร้านเองก็ต้องมีมาตรการยังไงก็ได้
ที่ไม่ทำให้ลูกค้าคุณมาสร้างความเดือดร้อนให้กับคนอื่นแบบนี้นะคะ ครับ